สำหรับเวทีการแสดงมหรสบสมโพธิหน้าพระที่นั่งทรงธรรม
เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยสำนักการสังคีตกรมศิลปากรเวทีที่สองก็จะเป็นการแสดงละครหุ่นหลวงและหุ่นกระบอกค่ะ
จะประกอบไปด้วยการแสดง หก ชุดด้วยกัน และหนึ่งในนั้นก็คือการแสดงละครเรื่องพระมหาชนก
พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
หน้าประหลาด นี่เป็นเสียงขับร้องของดรสุรชัยศรีบุปผา นาฏศิลปินอาวุโส
ผู้ที่จะขับร้องประกอบในการแสดงละครเรื่องพระมหาชนก
หนึ่งในการแสดงมหรสพสมโภชเนื่องในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
คำประพันธ์ที่ อันนี้นะครับก็คือเป็นบทละครที่แต่งขึ้นมาประกอบกับการแสดงละครพระมหาชนก
เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นมีความภาคภูมิใจที่ได้มาร่วมในการขับร้องที่จะส่งท่านสู่สวรรคาลัย
พระมหาชนกเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
อันเป็นชาดกสิบชาติสุดท้าย ก่อนที่พระโพธิสัตว์จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จึงส่งค้นเรื่องพระมหาชนกในพระไตรปิฎก
และทรงแปลเป็นภาษาอังกฤษตรงจากมหาชนกชาดกตั้งแต่ต้นเรื่อง
โดยทรงดัดแปลงเล็กน้อยเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น
รวมทั้งทรงสร้างแผนที่ฝีพระหัตถ์
แสดงสถานที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของเมืองโบราณบางแห่ง

เกี่ยวกับทิศทางลมกับกำหนดวันเดินทะเล
ตลอดจนจุดอับปางของเรืออับโชค
คาดคะเนโดยอาศัยข้อมูลทางโหราศาสตร์
อันแสดงถึงพระปรีชาสามารถในด้านอักษรศาสตร์
ภูมิศาสตร์ และโหราศาสตร์ไทย
การแสดงในครั้งนี้ควบคุมดูแลโดยวันธนีม่วงบุญ
ผู้ชำนาญการด้านนาฏศิลป์ไทย
ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จ

ต้องบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงสอดแทรกคำสอนไว้
เหมือนกับว่าพ่อเนี่ยได้สอนลูกได้สอนคนไทยทุกคนนะคะให้
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในละครเรื่องนี้
สอดแทรกไปในทุกฉาก
ฉากที่เป็นไฮไลท์เนี่ยจะมีอยู่สองฉาก
คือฉากตอนที่พระมหาชนกกำลังแหวกว่ายน้ำอยู่ในกลางมหาสมุทร
และได้สนทนาธรรมกับนางมณีเมฆคลา
และอีกฉากหนึ่งก็คือเป็นฉากต้นมะม่วง
ซึ่งฉากนี้สำคัญเพราะว่าเป็นฉากที่ทำให้เกิด เรื่องพระมหาชนกนี้ขึ้น
การแสดงในชุดนี้ถูกถ่ายทอดผ่านผู้แสดงจากนาฏศิลปินสำนักการสังคีต
กรมศิลปากร นักเรียน นักศึกษา และวิทยาลัยนาฏศิลป์
รวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิต
โดยสมเจตผู้นา นาฏศิลปินอาวุโส สำนักการสังคีต
กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ผู้รับบทพระมหาชนก
เผยว่าแม้จะมีโอกาสเคยถวายงาน
หลวงราชการที่ เก้า มาหลายต่อหลายครั้ง
แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ถวายงานพระองค์ท่าน
จึงตั้งมั่นจะแสดงสุดความสามารถ
ต้องบอกว่าใจหายแต่เราก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนั้น

ในเรื่องของมหรสบสมโพธิ
ความรู้สึกที่จะแสดงใกล้ พระเมรุมาตรขณะนั้น
เราจะต้องรวบรวมพลังรวบรวมสติแรงกายแรงใจ
ถวายพระองค์ท่านให้สมพระเกียรติและงดงามที่สุด
มา